เหตุการณ์นี้มีเพจชื่อดังเขาโพสต์เอาไว้นะคะ
เป็นลักษณะของรถเบนท์ขับย้อนสอนมา
แล้วก็ไปชนกับซาเล้งเขาบอกว่าดีนะ
คนขับซาเล้งกระโดดหลบออกมาได้ทัน
แล้วปรากฏว่ามันมีภาพของผู้ชายที่เขาขับรถเบนท์นะคะ
ยืนอยู่โอนไปเอ็นมาเหมือนคนเมา
แล้วก็แบบขอจ่ายสองพันจบเรื่องได้ไหม

คือคนชุดขาวใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ

กำลังเหมือนกับกดโทรศัพท์คุยโทรศัพท์อะค่ะ
นี่คือภาพเกิดขึ้นที่ริมถนน
หน้าวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามนะคะ
แล้วก็มีรถสาเล้งอยู่ข้างทาง

ไม่มีหรอกบ้านอะคือประชดประชานเบา
ไม่มีหรอกบ้านหน้า ไม่เท่ากันจ้า
แต่สุดท้ายเขาก็มาให้ข้อมูลเพิ่มนะคะว่า
เหมือนกับรถเบนท์ย้อนสอนมาแล้วก็มาชนกับซาเล้ง

แต่ว่าชนเสร็จแล้วลากไปร้อยเมตร
ปรากฏว่าคนขับรถกระบะใบขับขี่ก็ไม่มีไม่โทรเรียกประกันด้วย
แต่โชคดีที่มีคนเห็นเหตุการณ์ก็เลยถ่ายคลิปนี้เอาไว้
แล้วคนขับรถเบนท์เหมือนกับจะเสนอสองพันบาทให้จบเรื่องกันไป
ทีนี้จากคลิปนี้นะคะเราก็เลยส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ

คุณนฤทธิบุญนิ่มนักข่าวของเราไปที่หน้าวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามค่ะ
ก็คือช่วงป้ายรถเมย์ก่อนถึงถนนจรรย์สนิทวงซอยแปด
ไปพบกับคนเห็นเหตุการณ์นะคะนางคำภูศรีบุตตะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อวานค่ะ
เธอก็นั่งขายส้มตำอยู่ตรงนั้นพอดี
เห็นเลยว่ารถเบนท์ขับย้อนสอนมาแต่ขับย้อนสอนมาจากไหนก็ไม่รู้
แต่ย้อนมาแล้วก็เลาะมาตามถนนนะคะ
ไปเจอกับรถแท็กซี่ที่ขับมาทางตรงรถแท็กซี่ก็เบี่ยงซ้ายขึ้นทางเท้าไปเลยนะคะ
เพื่อจะหลบให้รถเบ้นคันนี้รถเบ้นเองก็เบี่ยงเพื่อหลบทาง
แต่ขณะที่รถเบนท์หลบแท็กซี่รถซาเล้งเข้ามาทางตรงค่ะ
แล้วเขาก็เบรกไม่ทันค่ะก็เลยชนกันอย่างจัง
แล้วก็หลบทันไม่งั้นก็คงจะเจ็บหนัก
แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้บาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
รถคันนั้นค่อยมาค่อยค่อย
ขับมาเอ้าเขาทำไมมาทางนี้
ป้าก็ไม่เข้าใจเอ้า

เมาเหรอเมาเหรอไม่ได้เมาไม่ได้เมาเขาว่าอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เมาแต่ว่าลิ้นเขาพันกัน
ไม่ได้เมาแต่ยืนโอนเอ็นไม่ได้เมาแต่ลิ้นพันกัน
ทีนี้ค่ะมีผู้เห็นเหตุการณ์อีกคนนึงนะคะนางสุจินขวัญชื่นค่ะ
เขาบอกว่าได้ยินพนักงานร้านสะดวกซื้อตรงนั้นพูดกันว่า
ทางคนขับเบ้นตกลงกับคู่กรณีอยากจะให้เรื่องมันจบ
ข้อเสนอให้คนขับรถซาเล้งเนี่ยนะห้าพันบาท
แล้วก็อ้างว่ารู้จักกับตำรวจ
แต่คนขับซาเล้งเขาไม่ยอมค่ะ
แล้วเขาตอบกลับไปว่าก็รู้จักตำรวจเหมือนกัน

แล้วก็สุดท้ายเขาบอกว่ายอมรับผิดเถอะ

แต่คนที่เห็นเหตุการณ์คนนี้เขาบอกว่าก็ไม่รู้นะ
ว่าเรื่องมันจบลงยังไงก็คือได้ยินมาเท่านี้ค่ะ
คือว่าคนเดินผ่านไม่ใช่ลูกค้าป้านะได้ยินพอดีว่าเดินมาสองคนแล้วลูกค้าป้ายืนอยู่คนนึงได้ยินพอดีว่าเอาด้วยขับรถย้อนสอนได้ไงวะน่ะได้ยินแค่นี้ได้ยิน
แค่นี้นะที่เด็กเขาเดินผ่านหน้าร้านอ่าได้ยินแค่นี้ป้าไม่รู้ว่าย้อนมาไกลแท้แค่ไหนนะแต่ไม่
ไม่ใช่ตรงปากทางวัดแน่นอน ไกลกว่านั้น ไม่ใช่ปากทางวัด
ไม่ได้ออกจากวัดอะพูดง่าย

ก็คือว่าย้อนสอนมาก็มามาแบบ

ยินเขาคุยกันเคลียร์กันค่าเสียหาย

คุยกับป้าว่าป้าป้า ดูดิ
ขับรถอย่างนี้มันบอกว่ามันรู้จักตำรวจให้ซาเล้งห้าพันจบ
ได้ยินอย่างนี้นะ อืมเนี่ยค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามตำรวจหน่อย
ว่าตกลงไปเคลียร์ไปอะไรแล้วเรื่องมันจบยังไงนะคะ
เป็นพื้นที่ของสถานีตำรวจนครบานบางกอกใหญ่ค่ะ
ทางพนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบคดีนี้ก็ชี้แจงว่าเบื้องต้น
ก็ยังไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะว่ายังไม่มีการลงบันทึกประจำวัน
เอาไว้เป็นหลักฐานก็บอกให้รอร้อยเวรที่เข้าเวรช่วงเวลานั้น
เบื้องต้นเรื่องนี้น่าจะตกลงกันแล้วจบเรื่องไปนะคะ
ส่วนเรื่องความผิดขับรถย้อนสอนคนขับเบ้นเมาหรือเปล่า
อาจจะต้องมีการออกหมายเรียกคนขับเบ้นมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ซึ่งถ้าผิดจริงก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายทางตำรวจบอกแบบนี้
แต่เหมือนกับเรื่องค่าเสียหายอะไรอะน่าจะตกลงกันได้แล้วก็จบเรื่องกันไปเรียบร้อย

แม่ เดี๋ยวนี้ทุกคน เออ แต่ก็ อยากจะให้เอาผิดเพิ่มสิไอ้ขับรถ ย้อนสอนอะแล้วยิ่งถ้าเมาอะ
มันผิดทั้งกฎจราจรมันผิดทั้งการขับรถชน